ตกลงแล้วตำแหน่งประธานสภาผู้แทนรัศดรเนี่ย

อยู่กับพรรคอันดับหนึ่งอย่างก้าวไกล

ตอบคำถามนี้ผมขอเน้นประเด็นนี้ก่อน

ถ้าเราเรามองว่ามันเป็นเสรีภาพการแสดงออก

มันจะมองภาพตรงนี้เป็นบวก

เพราะฉะนั้นการแสดงมุมของแต่ละมุม

มันก็เป็นเรื่องที่
ควรจะรับมารับฟัง

มุมนักวิชาการมุมประชาชนทั่วไป
อ่าก็หลากหลายใช่ไหมครับ
ผลก็จะแตกต่างกันไป แต่สิ่ง

อันมีพระสูงประมุขระบบรัฐสภาเนี่ย สิ่งที่

จะเป็นความขัดแย้ง ใช่ไหม อะถูกต้องฮะ

เป็นความขัดแย้งทันทีเพราะฉะนั้น สิ่งที่เรา
ทำต่อก็คือหาบทสรุปจบให้ได้
ก็คือหาความเห็นร่วมให้ได้ไง ไม่ไม่
เคยคุยกันมาก่อนเลยเหรอฮะเคยคุยกันไหม
นี้เลย เอาหลักก่อนนะ ครับ อ่า

มันจะเป็นความขัดแย้ง
ใช่ความเห็นต่างละเพราะฉะนั้นหน้าที่

เห็นร่วมให้ได้ การทำความเห็นร่วมเนี่ย
มันค่อนข้างยากนะ ว่าจะเอาความ

ยาก ในหลักในระบบนี้เขาเลยบอกว่า

ครับ ตัดสินด้วยเสียงข้างมากก็จบ เสียงข้างน้อยก็ต้อง เคารพเสียง
ข้างมากเสียงข้างมากก็ต้องต้องเคารพ

เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาพูดกันขนาดนี้เราอยาก
ถือว่าเป็นความขัดแย้ง

ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาค
ภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับเรามาเปิด

จันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทาง
ออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับแล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ